ขวัญพาไปต่อที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็แล้วกันนะคะ
โหดเหมือนกันแล้วมันเกิดขึ้น

ค่าเหล้าคนสองคนหารกันตกคนละสามสิบห้าบาท คุณคิง ครับ

หนึ่งชีวิตแลกกับเงินหลักสิบเนี่ยนะ นั่น

แล้วฆ่ากันตายเขาเป็นป้าหลานแท้กันด้วย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกของ สิบหก มีนาคม
ในพื้นที่หมู่เก้าที่ตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์
จุดเกิดเหตุเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ไปถึงได้รับแจ้งเหตุ
ก็ไปเจอแล้วเป็นศพของคนเสียชีวิตนะคะ
ชื่อว่านางบุญสมโยวะอายุสี่สิบแปดปี
สภาพเนี่ยเขานอนจมกองเลือดกลางสวนยางพาราเลยนะคะ

ถูกฟันด้วยมีดอิโต้ที่ท้ายทอยที่แก้มใต้หูซ้ายและแผ่นหลัง
ตำรวจสพบ้านกรวดทำงานอย่างรวดเร็วจับกลุ่มคนก่อเหตุได้
ทราบชื่อคือนายสนทยาโชคกำเนิดนะคะอายุสามสิบสองปี
แล้วเขาเป็นหลานชายแท้ๆของคนตายก็คือคุณป้าบุญสม ครับ
จับได้พร้อมกับมีดที่เขาใช้ก่อเหตุก็คือมีดอิโต้ค่ะ
คุมตัวไปชี้จุดทำแผนทันที
นายสนทยารับสารภาพทันทีนะคะว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนลงมือฟันป้าตัวเองจริง
สาเหตุมาจากปมขัดแย้งเรื่องเงินค่าเหล้าที่หารกันไม่ลงตัวเขาบอกแบบนี้
ที่ผ่านมาตัวเขากับป้าบุญสมมักจะดื่มเหล้าด้วยกันในสวนยางพารา
บอกเลยนะว่ากินเหล้าแทบทุกวันคุณคิง
ขันไปซื้อเหล้าขาวมาดื่มกันอย่างนี้ตลอดค่ะ
วันเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกป้าว่าเหล้ามันหมดแล้ว
ป้าไม่ยอมกลับบ้านก็วนวนหาเหล้าอยู่ในกระท่อมตรงนั้นแหละ
และเขาบอกว่าไอ้จุดหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ
ก็คือเขาบอกป้าอมเงินค่าเหล้าเข้าไปเจ็ดสิบบาท
พอทวงถามป้าไม่ยอมคืนเงินให้ก็เลยความมีดอีโต้
เขาพูดนะคะว่าเขาเอามีดอิโต้ไปฟันต้นมะละกอ
เพื่อระบายอารมณ์แต่มันพลาดไปถูกป้าเขาเสียชีวิต
เขาตกใจเอามีดไปทิ้งแล้วกลับไปนอนที่บ้านค่ะ

แปด ปีเขาก็เล่าแบบนี้ว่าตอนก่อนเกิดเหตุอะ
เขาเห็นป้าหลานคู่นี้มาทะเลาะกันที่ร้านค้า

แล้วก็ได้ยินเนี่ยหลานนายสนธยามาเหมือนทวงเงินอะลักษณะพูดกับตัวป้าบุญสมว่า
เนี่ยแม่ฝากเงินไว้ให้สองร้อยยังไม่ได้เลย เอ๊ะนี่หรือเปล่า อืม
เป็นชนวนเหตุที่ทำให้เขาลงมือฆ่าป้าตัวเองค่ะ
ยายแอนั่นไปเอาเหล่าเงินบักเงินบักขวัญ เงินบักขวัญบักขวัญท่วงขึ้นว่าซั่น อืม
เสียงดังอะนะอยู่ร้านค้าน่ะนะ เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ประมาณสองร้อยห้า สองร้อยห้าบาทแต่มันไม่เอาห้าบาทมันจะเอาแค่สองร้อย
ผมไม่รู้นะ ช่วงนี้ เห็นผิดใจกันบ้องเดียวนี่แหละ
ว่าแม่กูให้ คนเป็นแม่แม่เป็นผู้ให้แล้ว
แล้ว ป้าไปเอาเงินกับเน่นมากินเหล้า
คือข้อมูลคล้ายกันกับตัวผู้ก่อเหตุ เรื่องของค่าเหล้า ครับ
แล้วก็เป็นค่าเงินสองร้อยบาทที่บอกว่ามีการฝากฝังกันเอาไว้
ทีนี้ศพของป้าบุญสมค่ะญาติมีการนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่บ้านสายโทสองเหนือนะคะ
บรรยากาศก็นี่แหละค่ะโศกเศร้านะคะครอบครัว
ผู้ใหญ่บ้านชื่อว่าคุณอุทัยค่ะ เป็นเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุ
เล่าแบบนี้บอกว่าคนตายกับคนก่อเหตุอะ
ก็อย่างที่รู้กันว่าเป็นป้ากับหลาน
บ้านเขาอยู่ติดกันด้วยนะเขามีอะไรเขาก็หากินด้วยกัน
โดยเฉพาะคนตายเนี่ยตัวป้าบุญสม
เลี้ยงตัวนายสนทยามาตั้งแต่ยังเล็กแบบเบาะ
ไม่คาดคิดจริงๆว่าทำไมหลานถึงฆ่าป้าได้ลงคอ
เงินค่าเหล้าแค่เจ็ดสิบบาทเท่านั้น
ก็เป็นคนเลี้ยงเลยนะคนนี้ป้าเป็นคนเลี้ยงมากับมือเลย เออเลี้ยงมากับมือตั้งแต่เล็กจนโตจนเท่าทุกวันนี้แหละก็ไม่คิดไม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ พวกเราก็เสียใจอยู่เสียใจเนาะก็ตามหากันเมื่อคืนนี้ช้านิดนึงถ้าไม่เจอหมาก็หาไม่เจอ เมื่อคืนไปเจอหมาหมาก็นั่งเฝ้านั่งเฝ้าแล้วก็พอดีสายไฟไปก็เห็นก็นั่นแหละพวกผู้ช่วยถึงพวกชาวบ้าน คนคนเจ็บครับคนเจ็บคนเจ็บก็หัวใจหลุดลิ้นแล้วตอนนั้นผมก็โทรประสานกู้ภัย หมานั่งเฝ้าคนคน
กู้ภัยก็มาก็ช่วยแป๊บหนึ่งแต่ก็บอกว่าไม่ทันแล้วก็เราไปโรงพยาบาลดีกว่า อืม
พนักงานสอบสวนตั้งสองข้อหากับนายสนธยานะคะ
หลานคนนี้แหละค่ะทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และเรื่องของการพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะดำเนินคดี

ก็เหมือนกับแม่บุญธรรมยังทำได้ลงคอ